คุณผู้ชมคะเดี๋ยวไปดูเรื่องนี้ที่นครศรีธรรมราชเพจสมาคมสื่อมวลชนนครศรีธรรมราชโพสต์เอาไว้บอกว่าวิญญาณแม่เฒ่าเข้าสิงหลานในงานศพค่ะ
แก่ หน้าตากลายเป็นเหมือนคนมีอายุซึ่งตัวเองก็ไม่ได้อายุเยอะ แล้วถามหา
ที่ไปอำเภอหัวไซนครศรีธรรมราชไปเจอกับนางสาวสุนิสาผู้หญิงในคลิปค่ะ
คนนี้นะ เธอบอกว่าเป็นหลานของนางแปลกอายุแปดสิบสองที่เสียชีวิตไป
ที่ผ่านมาก็จะไปหายายที่บ้านเป็นประจำทำให้รู้ว่าลูกของยายทะเลาะกัน
จนยายเสียชีวิตแล้วก็จัดงานศพวันที่จะชาปนกิจ
ยายมาเข้าสิ่งร่าง เพื่อจะบอกลูกว่าอย่าทะเลาะกัน ครับ โอ้โ
เนี่ย คือยายไม่สบายใจถึงขั้นโอ้โหเสียชีวิตไปแล้ว
วิญญาณยังมาเข้าร่างบอกว่าเพื่อจะบอกลูกว่าอย่าทะเลาะกัน
นี่วันจะเผาเลยนะ ลูกก็เลยรับปากว่าจะไม่ทะเลาะกัน
พอรับปากปุ๊บ อาการหายเลยนะคะเหมือนวิญญาณออกจากร่างของเธอไปเลยอะ
อาการมันก็แน่นแน่นแน่นแล้วก็แน่นตรงหน้าอกในช่วงท้องอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วมันก็เหมือนหายใจไม่ออกอะไรแบบเนี้ยสักพักเราก็ร้องไห้ออกมา
แล้วหลังจากนั้นเราก็ไม่ได้รู้เรื่องไม่ได้รู้อะไรอีกเลย
เขาเขาบอกว่าเหมือนยายมาแบบเหมือนอโหสิให้ลูกหลานนะอะไรแบบนี้
แล้วก็สั่งเสียว่าเออลูกหลานอย่าทะเลาะกันนะอะไรแบบนี้ค่ะ
พอยายยกมือท่วมหัวแล้วแบบเหมือนอโหสิให้ลูกหลานแล้วอะไรแบบนี้
ก็ยายก็ออกอะค่ะแต่ว่าเหมือนเหมือนพอเรา
พอเราหลุดแล้วเราก็เราแค่รู้สึกว่าเราเหนื่อย
เราเหนื่อยเฉยอะค่ะ เธอบอกว่าเธอไม่ได้แอคติ้งนะ
ครับไม่ได้ทำการแสดงทำอาการแบบเป็นการแสดงอะไรนะ
ยืนยันว่าวิญญาณยายเข้าสิงจริงจริงเพราะเธอเป็นคนจิตอ่อน อืม
ถามคนที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยค่ะนางสาวจุธามาศก็บอกว่าเธอก็เชื่อว่าเป็นวิญญาณที่มาเข้าสิงจริง
เพราะเสียงอะค่ะคือเสียงของผู้เสียชีวิตเลยนะ
เสียงที่ร้องออกมาคือเสียงเหมือนมากเหมือนตอนที่แกยังมีชีวิตอยู่เลยอะ
คือเสียงมันใช่ เสียงประมาณแบบเนี้ยท่าทางแบบเนี้ย ตอนแกมีชีวิตอยู่แกเสียงอย่างนี้เลย
สุดท้ายก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่าเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ครับ
ก็ต้องใช้ติด้วย ใช่ค่ะเรื่องแบบนี้ต้องส่งติไป ค่ะ ต้องให้ติไปดู